คุณผู้ชมค่ะดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะตำรวจคุมตัวได้แล้วนะคะ

โหแล้วประวัติในโชคโชนเลยนะคุณ นายคนนี้นายประชันคำอ้าย ครับ
อายุหกสิบหกปีค่ะถูกคนร้ายใช้ปืนแก๊ปยิงแล้วยังใช้มีดเนี่ย
ปาดคอเกือบถึงหลอดลมเลยแล้วถูกจ้วงแทงอีกหลายแผล
เส้นเอ็นขาดหลายจุดหมอเนี่ยต้องเย็บแผลไปถึงสี่สิบหกเข็มค่ะ
ตอนนี้ยังพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ตำบลแม่โป่งค่ะหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่อำเภอดอยสะเก็ด
จังหวัดเชียงใหม่เมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมา
คนที่ไปช่วยเหลือคุณตาตกใจกันหมดเพราะเลือดท่วมเลยค่ะ
ล่าสุดตำรวจจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุได้แล้วนั่นก็คือนายชัยยาค่ะอายุสามสิบหกปี
จับได้ช่วงเช้าที่ผ่านมานำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
โดยเจ้าตัวเนี่ยนะคะคือนายชายาเนี่ยบอกว่าช่วงสองทุ่มโทรหาในรอดเพื่อนสนิท
ซึ่งเป็นสามีผู้ใหญ่บ้านในรอดเนี่ยก็เลยเกลี้ยกล่อมบอกให้มาหาที่บ้าน
สุดท้ายพอเขามาเสร็จก็เหมือนกับลักษณะหลอกให้มาแล้วให้ตำรวจไปตามจับกลุ่มตัว
นายชายาสารภาพแบบนี้ว่าวันเกิดเหตุเนี่ยเขานั่งกินเหล้ากับเมียเขาที่บ้าน
ต่อมานายประชันค่ะก็คือคุณตานี่แหละที่บาดเจ็บ
อยู่บ้านใกล้กันเดินมาร่วมวงกินเหล้าด้วยก็เลยทวงหนี้ตา
แล้วเพราะว่าอะไรตาเคยยืมเงินไปสุดท้ายมีปากเสียงชกต่อยกัน
นายประชันหนีกลับบ้านไปคือคุณตานั่นแหละค่ะ
จนกระทั่งคือเขาบอกว่าภรรยาเนี่ยตอนที่ติดคุกถูกนายประชันเนี่ยรังแก่
ทำให้เขาเนี่ยโมโหเขาอ้างแบบนี้นะ
เลยตัดสินใจไปหยิบปืนอัดลมแล้วก็มีด
เดินตามไปยิงคุณตาก่อนแล้วเข้าไปแทง

หลังก่อเหตุตัวเองไปนอนที่บ้านภรรยา
รุ่งเช้าหนีเข้าป่าแล้วก็มาโดนจับกลุ่มได้แบบนี้ค่ะ ก็ว่าสิ้นเดือนจะเอามาฮื้อเนี่ยครับ แล้วหมอเอามาฮื้อก็เลยมีปัญหากัน อืมแล้วอย่างไปแง่คนขนาดนั้น ครับ อ๋อมันอย่างไร จ้างบอก เมาครับแต่ก็ยืมก็ ร้อยสองร้อยเตอน้ำมันรถห้องอย่างสภาพเวทครับยืมไปแต่ก็ว่าฝากมันซื้อ เมาอะตอนนั้นเมา
เอาก็นะครับ อันนี้ยืมไปนะเขานะเขานะครับ รวมเป็นก้อนมากอยู่กัน ครับ โอ้ทีนี้พอเอาไปทำแผน
คือน้องสาวเนี่ยของคนก่อเหตุนายชายา
เข้ามากอดพี่ชายตัวเองด้วยนะคะ
แล้วมาทำลักษณะเหมือนให้กำลังใจนะ

ออกมาตำรวจนำตัวขึ้นรถไปค่ะ
สำหรับนายชายาบอกคุณผู้ชมไปตอนต้น
ว่านายคนนี้ประวัติโชคโชนมาก
นอกเหนือจากเหตุการณ์ล่าสุดที่มาแทงคุณตา
เอามีดปาดคอหลอดลมเกือบขาดแล้วเนี่ยนะคะ
เขายังเคยฆ่าพ่อเลี้ยงตัวเองเมื่อปีสี่เจ็ด

แล้วยังข่มขืนแม่แท้ๆของตัวเองเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมา
เจ้าตัวเพิ่งพ้นโทษออกจากคุกมามกราคมปีนี้เองค่ะ ครับ
โอ้โหโชคโชนมากประวัติน่ากลัวนะคะ
ส่วนคุณตาประชันอาการเป็นยังไงบ้าง
ลูกสาวบอกยังต้องรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลนะคะ

มารู้อีกทีก็ตอนสายของอีกวันหนึ่งต่อมาแล้ว
ชาวบ้านไปเห็นพ่อในสภาพอ่อนแรงขนาดที่ว่าเสียเลือดมาก
ตอนไปถึงโรงพยาบาลเนี่ยแทบช็อกไม่คิดว่าพ่อจะรอดแล้ว
เพราะหมอบอกเหลือเลือดในร่างกายแค่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
ถ้าไปช้ากว่านี้เนี่ยอาจเสียชีวิตก็ได้ค่ะ